คุณผู้ชมคะต้องตามกันต่อนะคะกรณีเรื่องของลอตเตอรี่สิบสองล้านสองใบรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ
งวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาที่สกลนครนะคะก็เป็นประเด็นระหว่างป้าภัยฝั่งคนซื้อและพี่รัฐฝั่งคนขายนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราพาป้าภัยฝั่งคนซื้อเนี่ยค่ะไปปรึกษานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเพราะว่าป้าภัยฝั่งคนซื้อก็ยืนยันว่าก็จองเอาไว้แล้ว
ถึงแม้จะยังไม่ได้จ่ายสตังค์ก็ตามจองเอาไว้แล้วคุยกันแล้วเรียบร้อยแล้วก็จำตัวเลขได้หมด
ไอ้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านอะ
คือมีจริงไหมสองหรือลอตเตอรี่ไม่มีจริง
ตอนนี้ลอตเตอรี่อยู่กับใครมันต้องแยกเป็นเรื่องแบบนี้นะคะ
ถ้าลอตเตอรี่มีจริงที่ด้านหลัง
มีการเซ็นชื่อของป้าภัยหรือนางไพมณีไว้จริง
ภัยต้องฟ้องดำเนินคดีกับคนขาย
และให้คนขายนำเงินสิบสองล้านบาทมาให้
ส่วนคนที่ซื้อลอตเตอรี่ไปจากพี่รัฐ
พี่รัฐบอกว่าขายไปให้ใครแล้วก็ไม่รู้อะนะ
เขาก็ไม่ได้มีความผิดเขาก็ซื้อไปอย่างถูกต้อง

แล้วคนที่ถือเลขรางวัลสิบสองล้านบาท
ก็สามารถนำไปขึ้นเงินรางวัลได้
สามารถรับเงินสิบสองล้านบาทกลับบ้านไปได้ไม่ต้องแบ่งใคร
สาเหตุที่ป้าภัยต้องฟ้องเพื่อเรียกเงินสิบสองล้านบาทจากคนขายก็เพราะว่า
การซื้อขายถึงแม้ยังไม่ได้จ่ายเงินนะคะ
แต่ว่าขั้นตอนการซื้อขายเนี่ยคือมันมีการตกลงกันเอาไว้แล้ว
ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย
แล้วก็มีการเซ็นชื่อหรือว่าสลักหลังเอาไว้ที่ลอตเตอรี่แล้วด้วย
ซึ่งประเด็นนี้ถือว่าการซื้อขายมันสมบูรณ์แล้วนะคะ
ถึงแม้ว่ายังไม่จ่ายเงินก็ตามนะคะ
ผู้ซื้อคนใหม่ที่คนขายอ้างว่าขายต่อไปให้
เขาก็ไม่มีความผิดเพราะว่าเขาก็ซื้อมาอย่างถูกต้อง
ไม่ได้ไปจี้ไปปล้นไปยักยอกทรัพย์ใครเข้ามา
อันนี้เขาก็รับเงินไปอย่างถูกต้องเพราะว่าเขาถือลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปขึ้นเงิน
ก็แนะนำป้าภัยว่าแบบนี้เนี่ยนะต้องไปเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่สำนักงานสลากอะอายัด
หรือตรวจสอบเลขรางวัลที่หนึ่งว่ามีใครไปขึ้นเงินรางวัลแล้วหรือยัง
แล้วสลากที่มีคนนำไปขึ้นเงินรางวัลเนี่ยมันมีใบไหนไหม
ที่มีชื่อของป้าภัยเซ็นสลักหลังเอาไว้อะค่ะ ในการซื้อขายเนี่ยผมถือว่าซื้อขายไปเสร็จแล้วถ้ามีถ้าถ้าเป็นการซื้อขายจริง
ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการซื้อขายสำเร็จแล้วเพียงแต่ว่าทางนี้ยังไม่ได้จ่ายค่าค่าค่าลอตเตอรี่อ่าแค่นั้นเองก็เป็นเรื่องของ ก็ไปทวง
มานั่นแหละไม่งั้นต้องมีคนขึ้นขึ้นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไม่มีใครใครใครทิ้งหรอก
นี่นะคะคือที่พูดไปทั้งหมดเหล่านี้หมายความว่าถ้ามีลอตเตอรี่อยู่จริงนะ
แล้วถ้าลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบสิบสองล้านบาทจริงนะ
ก็จะต้องดำเนินการตามแนวทางที่นายอัจฉริยะแนะนำไว้แบบนี้
แต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่จะทำให้ความจริงปรากฏ
ใครพูดจริงพูดโกหกก็คือสำคัญมาก
ไปหาต้นคั่วของเลขลอตเตอรี่เจ้าปัญหานี้ดูสิ
ว่าจริงแล้วที่ต้นคั่วมันมีเลขรางวัลที่หนึ่งอยู่จริงไหม

ที่พนักงานสอบสวนสพเมืองสกลนคร
ยังไม่มีใครถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้กับตำรวจเลยนะคะ
อันนี้ต้องย้อนกลับไปถามที่ยี่ปั๊วไปดูต้นคั่ว
ป้าภัยก็บอกว่าสิ่งที่ออกมาเรียกร้อง
แล้วก็มากรุงเทพมาปรึกษาผู้รู้กฎหมายเนี่ยนะ

ว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งที่ว่านี้มันมีอยู่จริงหรือไม่
ถ้าสิ่งที่เข้าใจว่าถูกลอตเตอรี่มันเป็นสิ่งที่ป้าภัยคิดไปเองคิดผิดเนี่ยนะ
ก็อยากจะให้คนขายหรือคนที่ซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลจริงมาโชว์เลย
โชว์ให้ชัดเลยจะได้จบเรื่องนี้สักที
เราอยากจะรู้อยากจะรู้และอยากจะเห็นว่าลอตเตอรี่ใบนั้นที่เราซื้อไปมันอยู่ตรงไหน
อยากให้ความจริงมันปรากฏเพราะว่าตรงณเวลานี้

โซเชียลก็มากแล้วเป็นสื่อออกทั่วประเทศแล้วเนอะ
บางคนก็ บางคนก็บอกว่าเราผิดไหมบางคนก็บอกว่าน้องเขาผิดไหม
เราจึงอยากจะให้ความจริงมันปรากฏว่าหวยมันมีจริงไหมเราถูกจริงไหม
และเวลานี้ลอตเตอรี่หวยใบนั้นอยู่ที่ไหนค่ะ
แล้วถ้าน้องเขาขายไปขายไปจริงไหมขายไปที่ไหนอยู่ที่ไหน
ถ้าใครซื้อไปหรือว่าลอตเตอรี่ใบนั้นใครซื้อไปแล้วเอาออกมาไหม
เอาออกมาเถอะอย่าให้เรื่องมันเป็นอย่างนี้เลย
แม่มันก็เหมือนที่เราคุยกันมาหลายวันนะฮะ

เพราะว่าพูดกันตรงก็คือป้าภัยแกก็จำได้อยู่คนเดียวนะขณะนี้
ใช่ไหมฮะว่าเลขที่ฝากเจ๊รัฐเอาไว้ซื้อกันเสร็จเรียบร้อย
แต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เนี่ยมันคือรางวัลที่หนึ่งจริง
เพื่อนที่เป็นพยานเนี่ยที่มาด้วยสองคนมากรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ก็เห็นว่าซื้อนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้เห็นเลขทั้งหมด

เห็นเลขท้ายสองสามตัวนะครับคุณผู้ชมครับ
เอาไปดูทางฝั่งของเจ๊รัฐบ้างนะครับ
อันนี้เป็นเจ๊รัฐนะฮะเจ๊รัฐนางรัตนาภูละครแม่ค้าลอตเตอรี่
นะครับที่ป้าภัยเขาบอกเขาซื้อไว้ด้วยอะสองใบอะนะครับ
วันนี้ยืนยันเหมือนเดิมนะครับยืนยันเช่นเคยว่า
ลอตเตอรี่ที่ป้าภัยอ้างว่าถูกรางวัลเนี่ย
ไม่ได้อยู่กับเธอแล้วนะฮะ คือแม้ว่านางไพมณีจะอ้างว่าเขียนชื่อสลักข้างหลังลอตเตอรี่เอาไว้เนี่ยแต่ในมุมของนางรัตมาม
บอกว่าเมื่อไม่ได้จ่ายเงินแล้วไม่มารับของตามนัด
ตามสัญญานะครับเพราะ นางไพมณีเนี่ยบอกว่า
ลอตเตอรี่ที่ฝากเอาไว้ก่อนแม้ว่าจะเซ็นชื่อไว้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะมาจ่ายเงินค่าลอตเตอรี่วันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
แต่ไม่มาจ่ายเงินนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขายลอตเตอรี่ทั้งหมดไป
เนื่องจากพอใกล้วันลอตเตอรี่ออกเนี่ยยังเหลืออยู่ตั้งสองร้อยกว่าใบ
ถ้าขายไม่หมดก็ขาดทุนแน่ๆยังไงก็ต้องขายออกไปนะฮะไม่งั้นข
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ เจ๊รัฐเนี่ยไม่ขายลอตเตอรี่นะฮะคือลอตเตอรี่นี่จะออกสิบหกมีนาคมนี้แล้วนะ วันนี้นี่ความจริงต้องต้องขายแล้วตกลงเจ๊รัฐตัดสินใจไม่ขายแล้วนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าต้องใช้เวลาในการเดินหน้าหาหลักฐานเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์นะครับ
ตัดสินใจเอาลอตเตอรี่ที่เหลืออยู่ตอนนี้ที่ตัวเนี่ยหกร้อยเก้าสิบเอ็ดใบ
เอาไปส่งคืนให้ยี่ปั๊วเพราะไม่มีเวลาขาย
ต้องไปหาหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะครับ
เจ๊รัฐยอมรับว่าตอนที่รับลอตเตอรี่มาขายเนี่ย

ที่บอกว่าเอาไปดูต้นคั่วสิว่ามันมีเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไหม
เจ๊รัฐบอกไม่ได้เก็บเพราะทิ้งขยะทุกงวด
หากเก็บไว้คงไม่เกิดปัญหาแบบนี้
เพราะจะรู้เลยว่าเลขเล่มเลขชุดนะเลขโค้ดอะไรต่างนานา
เนี่ยหรือว่าตัวเลขสีส้มเจ็ดหลักเนี่ยเอาไปเช็คกับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลยว่า
ตเตอรี่ของเธอเนี่ยที่เอามาขายเนี่ยมีถูกรางวัลอะไรยังไงบ้าง

การที่ต้องนำลอตเตอรี่ ไปคืนในครั้งนี้เนี่ยเธอบอกว่าทำให้เธอต้องขาดรายได้ด้วยนะ
ปกติรายได้เนี่ยก็คือขายลอตเตอรี่นะครับทีนี้ใครจะรับผิดชอบ
เธอมีอาชีพแค่นี้เองแต่เนี่ยลอตเตอรี่จะออกแล้วยังขายไม่หมดเลย
เราต้องยุติงวดนี้ขายหวยโดยสิ้นเชิง
ว่าเขาซื้อหวยแล้ว จองหวยแล้วแต่เขาไม่มารับ
จำเป็นต้องขายออกไปเพื่อเราจะนำเงินมาซื้องวดต่อไปค่ะ งวดนี้ขาดรายได้งวดนี้ขาดรายได้
แล้วใครจะชดใช้ในที่แม่ค้าเสียหายเสียเวลาทำมาหากิน
ใครจะรับผิดชอบ ค่ะอยาก ค่ะ
อยากให้วอนคนที่ซื้อกับเราไป ให้มา ส่งมอบ
ถูกหรือไม่ถูกก็เอามาคืน ถ้ามันมีรายชื่อของคุณประภัยน่ะ
เอามาโชว์ ถ้าถูกก็ให้ไปขึ้นเงิน ค่ะ
ที่กองฉลากเลยค่ะ จะได้จบจบสักทีค่ะ
มีปกแบบนี้ค่ะ แต่ที่เราเอามาทำการจะขาย
เราก็ต้องฉีกปกตัวนี้ออกไป แล้วแม่ก็ไม่ได้เก็บปกตรงนี้ไว้
มันจึง ไปตามไม่ได้ เพราะว่าทิ้งไปแล้วทิ้งขยะไปแล้ว
นี่ฮะมุมเจรัตต้นคั่วทิ้งแล้วขายไปก็ไม่รู้ขายให้ใครด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นที่มุมป้าภัยบอกว่าก็สัญญากันแล้วนี่
แต่สัญญาแล้วคุณบอกจะเอามามาจ่ายเงินวันนี้วันนี้
แต่คุณไม่จ่ายก็ถือว่าสัญญาก็ไม่ได้สมบูรณ์อะไรนะฮะ
วันนี้เราก็ไปทำข่าวกันหลายช่องนะฮะในการช่วยกัน อุดหนุนเจรัตในครั้งนี้
นี่คุณปริยชาติคงถิ่นนะฮะผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
พอเจ๊รัฐบอกไม่ขายแล้วก็เลยช่วยซื้อลอตเตอรี่กันนะ
นักของนักข่าวที่ไปทำข่าวเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ซื้อเสร็จคุณปริยชาตินี่บอกเซ็นด้วยนะ
ค่ะนี่เขียนชื่อกำกับด้วยอ่า

รัตนาเองนะครับเจ๊รัฐบอกว่าก็เลยซื้อของตัวเองเนี่ย
ไว้สองใบด้วยนะครับก่อนไปคืนยี่ปั๊วเผื่อจะโชคดีนะฮะ
โดยเขียนชื่อสลักไว้ข้างหลังลอตเตอรี่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็บอกนี่จ่ายเงินสดเรียบร้อย
เผื่อโชคดีนะคะ แล้วถ่ายรูปไว้ยังแม่ตอนนี้ ยังเลยถ่ายให้แม่เลยนะ โอเคออกทีวีเลยเนี่ย
ทีวีเลยค่ะเพื่อยืนยัน จะไม่ได้หวยอลเวงอีกค่ะค่ะ จะเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะ ไม่ฝากค่ะไม่ฝากค่ะไม่ค่ะไม่ฝากแล้วค่ะ จะเก็บไว้เป็นอย่างดีอันนี้ ไม่ฝากไว้เหรอ
นี่ จ่ายเลยเซ็นเลยจ่ายเลย ค่ะ
เก็บไว้กับตัวเองเลยจากนั้นเจ๊รัฐก็ไปที่ร้านโทรศัพท์นะครับ
ทุกผู้ชมครับถามว่าไปทำไมนะ
เพื่อให้ช่างช่วยกู้ข้อมูล
การสนทนาทางไลน์ ค่ะ จะได้ดู
ว่าช่วงนั้นขายลอตเตอรี่ให้กับลูกค้าคนไหนบ้างมันจะมีหลักฐานอยู่นะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้คุยกับใครเรื่องลอตเตอรี่ที่อ้างว่าถูกรางวัลเลย
เพราะตัวเจ๊เองก็ไม่รู้จริงว่าลูกค้าคนไหนแบบไหนอะไรยังไงซื้อเลขไหนถูกไม่ถูกอะไรยังไง
นางรัตนายอมรับว่ารับลอตเตอรี่ส่วนใหญ่มาจากยี่ปั๊วเจ้าเดียวนะครับ
แต่ก็มีแลกกับเพื่อนหรือไปซื้อเพิ่มบ้าง
งวดหนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเธอรับลอตเตอรี่มาขายนะครับ
รับมาจากเจ๊น้องสิบสามเล่มหนึ่งพันสามร้อยใบ
รับมาจากแม่ค้าที่ปั๊ม ยี่สิบถึงสามสิบ ใบ
ซึ่งตอนนี้จำไม่ได้ว่าแบบไหนอะไรยังไงแน่เลขแบบไหนอะไรยังไงรับเท่าไหร่แน่
รับจากร้านขายลอตเตอรี่อีกร้านหนึ่งยี่สิบใบ
รับมาจากเบลอีกสี่ใบนะฮะ
ว่าของเขาเนี่ยเป็นเลขชุดสองใบ
แล้วก็มีหนึ่งใบที่เป็นเลข๕
อีกใบหนึ่งนี่แปดสามห้าสามเก้าห้า คล้ายๆกับรางวัลที่หนึ่ง อ่านี่ ค่ะ คล้ายมาก
แต่ว่าแปดสามห้า สามเก้าห้าเนี่ยตรงนี้มันใกล้เคียงนะฮะไม่ใช่นะครับ
เจ๊รัฐบอกเดี๋ยวต้องไปสอบถามคนอื่นว่าเออที่เจ๊รับมาขายเนี่ยมีเลขอะไรบ้างนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับเจ๊รัฐก็ไปไหว้พระธาตุนารายเจงเวงนะครับ
สถานที่ที่เขาขายลอตเตอรี่นะครับแล้วฝั่งของป้าภัยเขาก็รำกันเป็นนางรำอยู่ที่ เนี่ยนะฮะ ค่ะ
ก็ไปจุดทูบนะไหว้พระธาตุนารายเจงเวงนะครับขอพรให้ผ่านเรื่องร้ายไปได้นะครับ
ไหว้พระธาตุวันนี้ก็ใช้ทูบสิบแปดดอกเทียนสิบสองเล่ม
เจ๊รัฐบอกว่าทีแรกตั้งใจจะใช้ทูบสิบหกดอกแต่ว่ามีการมัดรวมเป็นชุดไว้อยู่แล้วก็เลยไม่อยากแยกออกนะครับ
โดยต้องการจะบอกถึงความเชื่อว่าการใช้สิบหกดอกหมายถึงการบูชาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
เพื่อให้เป็นพยานจุดทูบสิบหกดอกหมายถึงไหว้บูชาเทพชั้นครู
หรือพิธีกลางแจ้งที่มีการอัญเชิญเทวดาโดยสื่อความหมายถึงสวรรค์ทั้งสิบหกชั้น
แต่ปกติแล้วเนี่ยเขาบอกเขาไม่ค่อยนิยมจุดทูบสิบแปดดอกกันแต่เจ๊บอกไม่เป็นไรขี้เกียจแยก
อืม ลูกมาขอพร องค์พระแม่นาราเจงเวง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อองค์แสน
ช่วยดลบันดาลสิ่งหลายๆขอให้กลายเป็นดีนะคะปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปนะคะ
คนไหนหายร้ายว่าร้ายก็ขอให้กลับไปคืนอภัยให้เขา
ขอให้มันความจริงกระจ่าง แล้ว ให้มีผลสำเร็จโดยพลันโดยพลัน
ลูกจะมาลำถวายค่ะ
พระธาตุ นาราจิงเวง ช่วยลูกด้วยนะคะ

ตอนนี้ลอตเตอรี่ก็ไปคืนเขาหมดแล้ว
ไม่ได้ค้าได้ขายอะไรต้องทำแต่เรื่องนี้อย่างเดียวเสียเวลาทำมาหากินด้วย
ไม่ว่าเขาจะอยู่ไหนเราก็อยากตามคืนมาให้เขา นี่ฮะน้ำตาคลอเลยนะฮะเสียงสั่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

วันพระใหญ่นะครับเสาร์สิบสามมีนาคม
สักประมาณเก้าโมงเช้าตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

เธอบอกนี่เลยไทม์ไลน์ของเจ๊นะ

ขี่จักรยานยนต์เร่ขายลอตเตอรี่
ที่ตลาดบ้านธาตุจังหวัดสกลนคร
แล้วก็ในเขตเทศบาลเมืองสกลนคร

ไปหาลูกค้าในเขตเทศบาลสกลนคร
ทั้งวันไม่ได้ไปกรุงเทพ

ชำระหนี้ที่ธกสสาขาสกลนคร

ตอนเช้าไปถอนเงินที่ธนาคาร

สลากของงวดสิบหกมีนาคม

พอช่วงบ่ายนี่แหละป้าภัยก็โทรมาหา

เราไปคุยกับพยาน

เป็นคนกลางในการพูดคุย
เจรจาปัญหาเรื่องนี้ให้กับทั้งสองคน

นี้บอกกับเราว่าหลังจากคุยกับนางรัตนาแล้วเห็นนางรัตนาไปให้ถ้อยคำกับตำรวจ ก็เชื่อว่านางรัตนา
อาจจะไม่มีลอตเตอรี่อยู่ในมือจริงก็ได้
แต่ก็ไม่ได้เข้าข้างร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะต้องรอพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยก่อน
แต่ตอนนี้ก็สงสารนางรัตนานะเพราะว่ากลายเป็นว่าต้องเป็นฝ่ายวิ่งหาหลักฐานต่าง
เพื่อจะยืนยันว่าไอลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งอะไรของป้าภัยเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่เธอคือจะถูกไม่ถูกไม่รู้ว่าเธอขายไปหมดแล้ว ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ ต้องรอการพิสูจน์อย่างเดียวว่าตกลงแล้วลอตเตอรี่ฉบับนั้นเนี่ยสองใบนะของป้าภัยเนี่ย

เมื่อวานเนี่ย มาก็ก็แน่ใจขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะว่าลอตเตอรี่ไม่อยู่กับเขา ค่ะ ไม่อยู่กับเขา ก็เขาเป็นคนซื่อรัฐน่ะนะแล้วคนซื่ออะพูดไม่เก่งอืม แล้วก็ เขาก็วันนี้ก็เขาก็เอาลอตเตอรี่ไปคืนเขาพยายามจะหา
น้องภัยเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วเขาฉลาดกว่านี้เยอะ

เขาอาจจะจำจริงแต่ว่าเสียอย่างเดียวทำเขาไม่ถ่ายรูป
เราไปถามตำรวจนะครับเพราะว่าป้าภัยเขาไปแจ้งความเอาไว้นะครับ
แล้วมีลายเซ็นอยู่เนี่ยลายเซ็นภัยมณีเนี่ย
เพราะฉะนั้นขอแจ้งว่าหากใครครอบครองอยู่
ขอให้มาแสดงตัวกับตำรวจหน่อย
จะได้ร่วมกันหาความจริงนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย

ตอนนี้ตำรวจนะฮะได้ทำหนังสือถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ให้ตรวจสอบแล้วนะครับว่ามีใครนำสลากกินแบ่งรัฐบาล
ที่ตามหาอยู่ไปขึ้นเงินหรือยังนะครับ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราบอกว่า
มีคนส่งข้อมูลภาพลอตเตอรี่ที่คาดว่าน่าจะเป็นชุดที่ใกล้เคียงกับ
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้า

ลอตเตอรี่ที่ส่งมาเป็นลอตเตอรี่หมายเลข
งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมข่าวก็เลยขอดู นี่นะฮะ
ร้อยเอกธเนธโมยะผู้กองกบอะนะคะ
ซื้อกับคนขายเจ้าประจำในตัวเมืองสกลนคร
พอเปรียบเทียบระหว่างลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับลอตเตอรี่ของผู้กองกบ
จะเห็นว่าตัวเลขห่างกันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ใบเท่านั้น
แล้วก็ได้คุยกับน้องที่ขายลอตเตอรี่ให้
เป็นไปได้ว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง น่าจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะ
ก็เลยให้ผู้สื่อข่าวของเราตรวจสอบดูเผื่อจะเป็นเบาะแสนะคะ
นี่ค่ะเพราะว่ามันห่างแค่หนึ่งร้อยสิบสี่ใบก็เป็นไปได้สูงมาก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจะอยู่ในพื้นที่สกลนคร
ทีมข่าวไปถามแม่ค้าขายลอตเตอรี่ค่ะน้องเบียร์ค่ะ
นางสาวปนัดดาอายุยี่สิบสองปี
ก็บอกว่าถ้าเป็นก่อนหน้านี้ถ้ามีลอตเตอรี่เหมือนของผู้กองกบ
ใจได้ว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในพื้นที่สกลนครแน่ๆแต่มันมีประเด็นตรงนี้ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขามีการเปลี่ยนแปลงโดยการคละตัวเลขค่ะ
เพื่อไม่ให้มีการรวมชุดค่ะ
ดังนั้นไม่แน่หรอกว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ในพื้นที่สกลนครหรือเปล่า
แต่ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้
แต่ถ้าจะให้ชัดต้องดูที่ต้นคั่วนะคะ
แต่ถ้าคนขายไปรับลอตเตอรี่มาจากยี่ปั๊วหลายเจ้ามันก็ยาก
ส่วนผลกระทบในการขายลอตเตอรี่ออนไลน์หลังจากมีข่าวนี้

คนสั่งซื้อเขารีบโอนเงินมาให้แม่ค้าค่ะ
ไม่ติดเงินแล้วรีบโอนเงินมาให้แม่ค้าเร็วขึ้น

ซื้อขายกันโดยการโอนครับ ก็มีสลิปเงินเดือนสลิปเอ่อสลิป ใบเสร็จใช่ครับเป็นหลักฐานไว้ ใบเสร็จ
นี่ก็ใกล้ถือว่าใกล้เคียง ก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
กันอยู่หนึ่งร้อยสิบสี่ใบ อ่าใช่ครับถ้านับแล้วก็ประมาณนั้น คือผู้กองกบเขาไม่ได้ทำคดีของป้าภัยกับเจ๊รัตนะ
เกี่ยวค่ะคือเขาแค่มีลอตเตอรี่ที่เขาซื้อเอาไว้

ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ